คุณผู้ชมครับเราจะไปดูความคืบหน้ากรณีที่
นักโทษแหกเรือนจำชั่วคราวที่นครปฐมจากเก้าจับได้เจ็ด
วันนี้จับได้อีกสองครบแล้วนะครับแล้วเป็นตัวหัวโจกซะด้วย
ชื่อว่าแจ็คคอไลน์ วันนี้มีการแถลงข่าวความคืบหน้านะครับ
การจับกลุ่มนักโทษที่ แหกเรือนจำชั่วคราวนะครับจังหวัดนครปฐมนะฮะ
คือตอนแรกจับได้เจ็ดใช่ไหมวันนี้จับได้อีกสองนะครับ
รายที่แปดเนี่ยคือนายพัชรวุฒิมูลทองสงฆ์อายุสามสิบแปดปี
หรือว่าแจ็คคอไลน์นะฮะเขาเนี่ยเป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติด
เป็นหัวโจกเป็นคนพาพวกแหกคุกเขานี่ไปใส่วิก
แล้วก็สวมแว่นตาปลอมตัวเข้าพักที่โรงแรม ห้าสิบเก้า รีสอร์ท
แล้วก็ถูกจับกลุ่มตัวได้กับยาบ้าร้อยเมตรและอุปกรณ์ปลอมตัว
เมื่อช่วงบ่ายโมงของเมื่อวานนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ
ยังมีการตรวจยึดรถยนต์สีน้ำตาลนะฮะทะเบียนวแหวนสศาลาหกสองหนึ่งหก
กรุงเทพมหานครที่จอดอยู่ที่ห้องพักในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
เขาถูกตั้งข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันหลบหนีไประหว่างถูกคุมขังตามอำนาจศาล
โดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่สามคนขึ้นไปและถูกตั้งข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ
ส่วนรายที่เก้าคือนายบำรุงวงสว่างอายุสี่สิบสามปีเขาเป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติดเหมือนกัน
คือชาวบ้านไปเห็นแล้วแจ้งเบาะแสบอกว่าเนี่ยเห็นบำรุงกลับบ้านนะฮะ
ที่นครชัยศรีแล้วก็ติดต่อให้ญาติ
เอารถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงทะเบียนหนึ่ง
กไก่กไก่สามศูนย์หกเก้านครปฐมไปใช้หนี
แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ที่สถานีอนามัยเกาะแร็ดอำเภอบางเลน
แล้วก็แหม่ทำเหมือนในหนังเลยนะไปเอาโครนเปียก
เอาโคลนเปียกมาปิดทาแผ่นป้ายทะเบียนรถ ค่ะ
ส่วนนาย บำรุงเนี่ยถูกจับกุมได้ที่สวนมะพร้าว อำพราง
เรียบคลองรางยาวตะบนบางพระอำเภอนครชัยศรี
ช่วงสักเกือบสามทุ่มของเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พันตำรวจโทวรชัยอาอารักษ์นัทนะครับขออภัยครับอารักษ์รัฐ
ท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครปฐม

ท่านบอกว่าญาติของผู้ต้องขังซ่อนใบเลื่อยในขวดโลชั่น
แล้วฝากให้ผู้ต้องขังนี่แหละแต่ผ่าน
ยอมรับว่าผ่านเจ้าหน้าที่เรือนจำลายหนึ่ง
จึงทำให้ผู้ต้องขังใช้เป็นเครื่องมือในการไปตัดลูกกงเหล็กนะฮะในเรือนจำออกได้
ล่าสุดสั่งควบคุมตัวเจ้าหน้าที่เรือนจำรายนี้แล้ว
ให้อยู่ในอำนาจของศาลคดีทุจริตชั้นสอบสวน
แต่ยังต้องรอตรวจสอบและขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามีเจ้าหน้าที่รายอื่นรู้เห็นด้วยหรือไม่
หากพบว่าใครเกี่ยวข้องแล้วก็ดำเนินคดีถึงที่สุดครับ ค่ะ

ไปกัน เก้า คนนะคะ ตามจับกลุ่มได้ครบหมดแล้วในที่สุด อืม
คนหลังนี่เป็นตัวสำคัญเลยค่ะ
เป็นหัวหน้าเป็นหัวโจกเลยนะ คะ ครับ